คุณผู้ชมครับแม่นะเขาไปเที่ยวกันสนุกมากเลย
ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่หลายคนนี่ก็ต้องมีการถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
กำลังแอคท่าถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยแต่ปรากฏว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ
วิดีโอนะคะวิดีโอ
อันนี้ เขาไม่ได้เรียก ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก โอ้โ ฮค่ะ
เขาเรียกว่าถ่ายรูปเป็นที่ระทึกครับคุณพระราพร

คือเอาจริงนะเรื่องนี้
ตอนที่โพสต์ลงไปในโลกออนไลน์มีทั้งคนตกใจ
มีทั้งคนแอบขำ
ต้องด้วยความเคารพนะคะมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นหลากหลายมาก
แต่คนที่ตกลงไปเองเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงหัวเราะจากเหตุการณ์นี้ด้วย
เพราะอะไรตกลงไปเนี่ยเจ็บก็เจ็บตกใจก็ตกใจ
อันตรายก็จริงอยู่นะคะคนที่ตกเนี่ยตกใจแต่
เขาบอกว่านึกดูดีอีกทีนึงคือกลุ่มนี้เขาอารมณ์ดี
เขาไปเที่ยวด้วยกันหลายคนเนี่ยค่ะเขาก็หัวเราะ
คือคือตกใจตกใจเสร็จแล้วก็ขำตัวเองด้วย
เพราะสะพานมันเก่าแล้วมันก็ทำให้ตกลงไปแบบนี้
แล้วจะกลับยังไงเพราะสะพานมันพังไปแล้ว ใช่
พี่แม่นะก็ปลอดภัยทุกคนนะคะ
แต่อันนี้ก็อุทาหรณ์อีกแหละเนาะคือสถานที่อะไรก็แล้วแต่
มันแอ่นแล้วนะมันแอ่นแล้วนะคือผมกลัวอะไร
หนึ่งไม้ข้างล่าง ตะปูเศษไม้อะไรที่มันแตก ใช่
มันหักลงไปเนี่ยจากการหักเนี่ยกลัวจะไปทิ้มตัวทิ้มอะไรเข้า
ใช่คือแต่เหตุการณ์นี้โชคดีที่ทุกท่านไม่ได้ไม่ได้บาดเจ็บอะไรกันนะคะ
ก็อุทาหรณ์แล้วกันไปเที่ยวหลายๆท่านอาจจะต้องตรวจสอบความแข็งแรงหน่อย นะคะ ฮะ